มันวันแห่งคนคลั่งหรือยังไงเนี่ยที่ประจวบคิริขันอืม
ชาวบ้านเขาร้องเหมือนกันบอกมีผู้ชายคนนึงคลั่งเมายาโวยวายเสียงดัง
ชาวบ้านเขากลัวกันหมดเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับ
ถ้าเดี๋ยวดิเห็นไหมวะ ผมก็เลือกแรงมึงลบไปไหนหมา มึงไม่ลองดิ
นี่เพื่อนบ้านเขาบันทึกเสียงเอาไว้ นี่ร้องข้ามกำแพงหรือเปล่า
ตะโกนออกมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ
อันนี้ชาวบ้านที่อัดคลิปเขาอ้างว่าผู้ชายคนนั้นเมายานะ
เมายาเสพติดอะไรอย่างนี้โวยวายเสียงดังเหมือนกับด่าใครสักคน
ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
มีอีกหลังนึงมีกล้องวงจรปิดนะฮะ
นี่เป็นซอยหมู่บ้านเขาตะเกียบนะครับที่ประจวบคิริขัน

ผู้ชายคนนี้เดินเนี่ยลักษณะแบบนี้นะ
แงนมองฟ้าก็มีวนไปวนมา
กลางวันกลางคืนเนี่ยฮะโซซัดโซเซ
คือเขาก็ไม่ไม่สบายใจกันนั่นแหละ
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกิดวันดีคืนดีเขาเป็นอะไรมากกว่านี้เนี่ยจะทำยังไง

วันนี้ตำรวจก็มานะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็มานำตัวผู้ชายคนนี้ไป
นี่เพราะชาวบ้านเขาบอกโอ้โห
คือยังไงช่วยพาไปตรวจสอบดูให้หน่อยว่าเขาปกติดีหรือเปล่า
มีชาวบ้านบอกกับเรานะครับบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาโวยวายจริงนะ
โวยวายจริงออกมาเดินไปเดินมาในซอยจริงนะ
คือเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ยพ่อกับแม่ของเขาเสียชีวิตทั้งหมดเลยนะฮะ
ทำให้เขาเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว
เลยไม่รู้ว่าเขาจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นหลังจากพ่อกับแม่เสียชีวิตหรือเปล่า
แต่บางคนก็บอกว่าความจริงแล้วเขาก็ไม่มีปัญหากับใครหรอก
มีปัญหากับคนที่เขาโพสต์อยู่แค่บ้านหลังเดียวนี่แหละ

อันนี้มุมหนึ่งนะที่มองว่าเออแจ้งตำรวจมาเอาตัวไปเกินไปหรือเปล่า

โอ้โหนี่เดินออกมาขนาดนี้ใช่เขาทำยังไง
ถ้าโวยวายอยู่ในบ้านเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
บางทีถือปืนออกมาด้วยซึ่งไม่รู้ปืนจริงปืนปลอม

ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยพาไปตรวจสอบให้แน่ชัด

ไม่อย่างนั้นจะเป็นอันตรายกับคนในชุมชน

แป๊บเดียวก็กลับมาแล้วเขาก็เป็นใหม่อะค่ะ

เขามีอาการยังไง

แล้วก็เขาก็เหมือนมีถืออาวุธ
บางครั้งก็ถืออาวุธมาอย่างนี้ก็น่ากลัวค่ะ